น่าจะสัมภเวษีละดอม
หนุ่มฉี่ข้างทางเดินหลงป่านานสามวัน
ฉี่ข้างทางเนี่ยนะคะ ใช่แล้ว สามวัน
รายงานข่าวเขาบอกไม่ได้เมาไม่ได้อะไรด้วยนะ
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวพิมายจอดรถแวะปัสสาวะข้างทาง
ไม่น่าเชื่อเดินวนอยู่ในป่านั้นน่ะ

เออเดินหาทางออกไม่ได้อะ
นายสมศักดิ์พาณิชกุลประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
วางแผนกันฮะนี่วางแผนกัน
จะหานายอำนาจดินกระโทกครับอายุสี่สิบห้าปี
ชาวบ้านดงใหญ่อำเภอพิมายหลังจากในอำนาจเนี่ย
ขับรถกระบะวีโก้สีทองทะเบียนกไก่พพเก้าแปดสามหกนครราชศรีมา
พาญาติไปหาหมอที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
หลายวันแล้วทำไมไม่กลับบ้านนะพี่
ต่อมาครับไปพบรถกระบะครับ
จอดเปิดไฟขอทางอยู่ริมถนนสายพิมายห้วยแถลงบ้านหนองม่วง
หมู่สิบสองตะบนหินดาดอำเภอห้วยแถลงครับ
ตรวจสอบในรถเจอโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์อยู่ครบ
แต่ตัวไม่เจอตัวคนไม่เจอ
ตำรวจติดต่อยาดครับจนทราบว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
นายอำนาจขับรถพาญาติไปหาหมอที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาในช่วงเช้า
โดยญาติบอกให้รอกลับด้วยรอกลับด้วยแต่ก็ไม่ได้รอนะครับ
ขับรถกลับมาก่อนจนญาติก็ติดต่อไม่ได้
คราวนี้ออกตามหากันกระทั่งมาเจอรถจอดอยู่ตรงนี้
ทีมค้นหาแบ่งกำลังกันกว่าครึ่งร้อยนะครับ
ค้นหาตามป่าข้างทางเจอครับ
เจอนายอำนาจนั่งอยู่ในป่าข้างทางรถไฟคุณผู้ชม

ใช่ครับตรงข้ามโรงเรียนหินดาดวิทยา
ไม่ได้สวมเสื้อตามร่างกายมีรอยแผลจากกิ่งไม้

เจ้าหน้าที่ให้ดื่มน้ำครับนี่ฮะเดินโอ้โหกระปกกระเปรี้ยมาเลย
แล้วก็นำตัวออกจากป่ามา
ส่วนสาเหตุที่ไปเดินในป่าคาดว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะจอดรถ
แล้วเดินลงไปปัสสาวะข้างทาง
หลังจากนั้นก็เดินหลงอยู่ในป่าหาทางออกไม่ได้

ประกอบกับเขาเป็นคนหลงลืมอยู่ด้วย
บอกแบบนั้นนะทำให้หลงอยู่ในป่าหลายวัน
แต่เรื่องนี้มีชาวบ้านบางคนเชื่อว่าโอ้แบบนี้เหรอ
ผีบางตาผีบางตาไงก็เดินเดินหลงป่าหาทางออกไม่เจอนะครับ
ก็เลยต้องสอบถามญาติและเจ้าตัวอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวถ้าแหม่อาการดีขึ้นนะฮะ
พอจะคุยได้ก็จะสอบถามหน่อยว่าอะไรมันเป็นยังไงฮะ